คุณเชื่อมเรื่องผีเรื่องวิญญาณมากน้อยแค่ไหน

คือต้องบอกว่ารถกู้ภัยคันนี้

แต่อยู่มันดังเอง
คำถามคือใครไปทำให้มันดังครับ
ผี คืนนี้มาดูกัน
ช่างนะครับวันแรกก็ ช่างได้ลงมาถอดแบตนะครับเนื่องจากว่าแต่ดัง อยู่ด้วยกันมาตั้งนานไม่เคยดัง ยังไงเนี่ยเรา แหม่มันก็มืดมืด
รถกู้ภัยก็แบบว่าเป็นรถตู้อย่างนี้

ก็ได้นะ พรุ่งนี้รางวัลออกใช่ไหมล่ะ
หนึ่งศูนย์หก ให้ก่อนนะฮะ
ก็เอามาถ่ายแล้วก็เอามาลงเอาไว้
คือเขาเล่าเรื่องชวนหลอน

เป็นรถตู้ที่ออกปฏิบัติงานช่วยคนเจ็บและคนตาย

นักต่อนักแล้วหลายศพหลายคนว่างั้นเถอะ
ทีนี้วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย

อยู่ที่ตำบลศรีสองรักอำเภอเมือง
เจ้าของอู่เป็นเป็นชาวไทยมุสลิม

ตกดึกมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
อยู่แตรดังขึ้นมาเองสองสามครั้ง
แล้วไม่ใช่แบบแต้นอย่างนี้นะคุณขวัญคุณน้ำแข็ง
แต่ครั้งหนึ่งมันนานประมาณหนึ่งถึงสองนาที
ก็คือมันปีนอยู่แบบนี้เลย

แต่ผมย้ำนะว่าแต่มันเสียมานานแล้ว

เจ้าของอู่ที่ช่างที่อู่เขาบอกว่า
เขาก็เลยไปถอดแบตออกเพราะคิดว่าเออมันคงเป็นที่แบตมันแบบช็อตหรือเปล่า

ถ้ามันไม่ดังมันจะไม่เป็นข่าวคุณน้ำแข็ง
ทีนี้เขาบอกว่าคือที่อู่ก็เลยโทรมาแจ้งเขา

แล้วเขาก็เลยย้ำว่าเฮ้ยพี่มันจะดังได้ยังไง

เจิมเจิมประพรมน้ำมนต์เนี่ยเผื่อมันมีอะไรเนอะ

นะฮะแต่รถเออมันก็หายเนอะหมายถึงว่ามันก็ไม่ได้มี
มันก็หาย แปลว่ามันจะใช้การได้อยู่ไหมแต่เนี่ย ไม่ได้มีเสียงมาอีก
อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ทีนี้เนี่ยทางด้านของคุณธเนธก็เชื่อว่าเขาเชื่อเหมือนที่เราเชื่อ
อ่า เขาเชื่ออะไร คือ น่าจะมาให้โชค
อ๋อ เพราะว่ามันใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหม
ก็คือจดเลขทะเบียนเอาไว้ก่อน เออเหมือนแบบขอบคุณอะที่มาช่ว
อะไรก็ว่ากันไปแหละก็เลยไม่พลาดก็คือคิดไปทางนั้นเพื่อความสบายใจแล้วกัน
นะฮะก็เลยเดี๋ยวเอาไปเสี่ยงโชคกันอย่างที่ผมให้คุณผู้ชมไปเนี่ยฮะ
หนึ่งศูนย์หก นะฮะ ค่ะ